คุณผู้ชมครับมีความคืบหน้าเหตุการณ์นี้นะฮะ

มีข่าวว่าพ่อแม่เนี่ยเขาตามหาลูกของเขาสองคน
อายุสิบเอ็ดขวบเป็นผู้หญิงกับน้องชายอายุเจ็ดขวบ
อยู่ดีมี ผู้ชายแถวบ้านเนี่ยเขาชื่อวัชระ
เป็นอดีตนักฟุตบอลด้วยนะระดับจังหวัดนะ
แล้วมีพี่ชายเนี่ยเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติด้วย
ซึ่งพี่ชายเขาไม่เกี่ยวข้องนะฮะอันนี้เขาก่อเหตุของเขาคนเดียว
พาไปพาขึ้นรถเก๋งสีดำไปนะ
พอออกตามหากันเนี่ยแจ้งความด้วยนะ
นี่ฮะ ไปได้กล้องวงจรปิดว่าเนี่ย
วัชระมาสุกเนี่ยเขามาพาเด็กสองคนขึ้นรถไป
พอไปตามหากันจนถึงกลางคืนไปเจอรถเก๋งสีดำคันนี้
จอดทิ้งอยู่ที่ป่าละเมาะข้างทางในพื้นที่สพนาขาจังหวัดอุดรธานี
แต่ไม่เจอคนขับรถเจ้าของรถไม่เจอเด็กด้วย
สักแป๊บนึงเด็กสองคน วิ่งออกมาจากป่าละเมาะ
แต่ไม่เจอผู้ชายคนนั้นนะฮะเหตุการณ์เกิดขึ้นคืนสิบสามมิถุนายน
ก็เลยคาดกันว่าจะพาเด็กไปทำอะไร
ล่าสุดเนี่ยนะครับเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาสพนาคา นะได้เจอตัวนายวัชระแล้วนะครับ
แล้วเขาก็มาเจรจากลายเกลี่ยกับแม่แล้วก็ยายของเด็กทั้งสองคน
นายวัชระบอกว่าวันเกิดเหตุเขานั่งดื่มเหล้าอยู่กับพ่อเด็กนะ
แล้วก็ขับรถจะไปเตะฟุตบอล แล้วไปเจอเด็กสองคนนี้ที่ร้านขายของชำ
เขาก็ชวนขึ้นรถไปด้วยกันเพราะว่าเคยไปด้วยกันตอนที่ไปเตะบอล
แล้วจะบอกพ่อกับแม่เด็กทุกครั้งแต่ครั้งล่าสุดที่พาไปเนี่ยไม่ได้บอก
เพราะคิดว่าเออจะไปไม่นานแค่ไปเตะบอลเดี๋ยวก็พามาส่งบ้าน
แต่บังเอิญระหว่างทางรถเกิดน้ำมันหมด แล้วแบตมือถือของเขาเนี่ยก็หมดด้วย
เขาก็เลยพาเด็กเดินไปเพื่อจะกลับบ้าน พอใกล้จะถึง เห็นชาวบ้านเนี่ยมาเยอะหมด
รอหน้าบ้านก็เลยบอกเด็กว่าสงสัยจะเป็นเรื่องซะแล้วตอนนั้นก็เลยบอกเด็กว่า
ยังไงก็พูดความจริงนะว่าน้าเนี่ยไม่ได้ทำอะไร
ไม่ใช่การลักพาตัวแล้วก็ปล่อยเด็กให้เดินกลับบ้าน
ถามว่าแล้วทำไมไม่พาเด็กเข้าไปส่งอะแล้วหนีหายไปไหนเลย
เขาบอกที่ต้องหนีก่อนเนี่ยเพราะตอนนั้นเนี่ยดื่มเหล้ามาแล้วยอมรับว่าเสพยาบ้าด้วย
กลัวว่าชาวบ้านจะเข้าใจผิดเดี๋ยวจะถูกรุมประชาธรรมก็เลยหนีไปก่อน
วันนี้เลยมาทำความเข้าใจกับพ่อกับแม่แล้วก็ยายของเด็ก
เขาก็เสียใจที่ทำให้คนในครอบครัวคนในหมู่บ้านต้องเดือดร้อน
ยืนยันว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่เกี่ยวข้องกับพี่ชายเขานะ
พี่ชายเขาเป็นอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยเป็นเรื่องของเขาคนเดียวทำคนเดียว

ยืนยันไหมว่าเราไม่ได้ทำอะไรเด็ก อืมแล้ววันนั้นเรากลัวชาวบ้านรุมประชาทัณฑ์เหรอหรือไง ยืนยันครับ น่าจะกลัวครับ ผมก็ต้องขอโทษนะครับ ที่สังคมอ่า เข้าใจไปแบบนั้นนะครับ ที่ตัดสินไปทางไอ้ ไม่ดี ไม่ดี
ตั้งแต่วันนี้ผมจะเป็นคนใหม่เป็นคนดีให้ ผมสัญญาครับ
ส่วนผู้ปกครองของเด็กนะครับบอกว่าพอได้คุยกับนายวัชระแล้วก็สบายใจขึ้น
แต่จากนี้ไปเนี่ยนี่ฮะเขาก็ไหว้ขอโทษกัน
แต่แม่กับยายเขาบอกจากนี้ไปไม่ให้ลูกไม่ให้หลานเนี่ยไปกับวัชระอีกแล้ว
คนแปลกหน้าคนอื่นก็ไม่ให้ไปด้วย
ผู้ก่อเหตุทางครอบครัวก็มามอบเงินทำขวัญให้จำนวนนึง
กับครอบครัวของเด็กทั้งสองคน
แล้วก็มีการขอโทษกันเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
หน้าตำรวจทำบันทึกข้อตกลงอะไรกันเรียบร้อย
ทางฝั่งของผู้ปกครองเด็กเนี่ยไม่ประสงค์ดำเนินคดี
ส่วนทางครอบครัวนายวัชระเนี่ยเขาอยากให้ตำรวจช่วยหน่อย
ช่วยพาวัชละไปบำบัดยาเสพติดหน่อย
เดี๋ยวตำรวจเขาก็จะดำเนินการให้
วัชระเขาก็ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพี่ชาย

แต่ตัวเขาวันนั้นหนีไปก่อนเพราะว่าเสพยาด้วยดื่มเหล้าด้วย